นำเสนอแบบนี้เหมาะกับคุณสองคนมากเลย

เขาปูแบบสาวประเภทสองมาแล้วนคร

งั้นขอเลยค่ะ present ข้าวของแบบกระเท ย จัดไป ให้ ตายเดี๋ยวคุณพระ

เป็นว่าวจุฬาเหรอคะใส่ไปใส่มาเนี่ย

มาเลยค่ะ เอาเขาเป็นกระเทยหรือเขาเป็นหนังตะลุงคะ เป็นกระเทยค่ะ

เขาทำแบบนี้ ไม่รู้เรื่อง อ๋อ
นี่อันนี้สิคะอันนี้รสดีเมนูต้มข่า
นี่ห้าสิบกรัมเชียวนะคะ

กึ่งสำเร็จรูปนะชนิดผงเข้มข้น
ไม่ต้องเติมกะทิ
นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ถามคุณอามี่และคุณอามชีว่า
เครื่องปรุงจากรสดีทั้งสามรสสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เอ้ย ปฏิโภ
เข้าไปบิดกันข้างในเลยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะนี่หนูนะครับ

หนูจะขอวิเคราะห์ว่าเนื่องจากสอง สองตัวเนี้ย
มันเป็นผงที่ให้รสชาติ ค่ะ

กว่าตัวที่ตัวนี้ที่เป็นแป้งชุบทอดเฉยๆ อ่าฮะ
หนูก็เลย ตอบเลย ว่าข้อสองค่ะ คุณจะตอบเลย ว่า
คุณคิดว่ารสดีเมนูชุบแป้งทอดเก้าสิบกรัมเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ใช่ครับ งั้นเป๊กจะเฉลยที่ อันแรกค่ะ
รสดีเมนูน้ำยำสี่สิบกรัมที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สิบห้าบาท
และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกรสดีเมนูชุบแป้งทอดเก้าสิบกรัมราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาท
เอาล่ะสาวสวยที่บอบบางแต่งตัวซอฟๆคุณคะอันสุดท้ายนี้ค่ะ
รสดีเมนูต้มข่าของคุณจะต้องแพงกว่าสิบเอ็ดบาท
ถ้าถูกกว่าสิบเอ็ดบาทคุณกลับบ้านไปเย็บชุดได้เลยนะคะ
และราคารสดีเมนูต้มข่า

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า และ

เก้าบาท เก่งมากค่ะรสดีเมนูชุบแป้งทอดเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
คุณผ่านข้อที่สองมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท
คุณอามี่และคุณอามชิข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไม่รู้คุณชอบอะไรแข็งๆไหม

มาให้คุณได้เลือกกันสามแบบสามสไตล์ค่ะ
แบบแรกค่ะเป็นสาระเป๋าไส้หมูแดงหกชิ้น
อันที่สองค่ะฮะเก่ากุ้งสิบสองชิ้นเนื้อกุ้งเต็มคำ
อันที่สามค่ะขนมจีบหมูเห็ดหอมสิบสองชิ้น
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
อาหารแช่แข็งทั้งสามแบบสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ขนมจีบดูเป็นอาหารที่พิถีพิถัน และต้องมีความประณีตในการทำค่อนข้างมาก อือหือ
แต่ว่าข้อเนี้ยค่อนข้างยาก ใช่ เพราะว่าปกติเนี่ยอาหารอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นอาหารเหลาใช่ไหมคะ ค่ะ
พวกหนูไม่ค่อยทานกันหรอกค่ะ คุณค่ะถ้าคุณไม่มั่นใจนะข้อนี้เป๊กมีตัวช่วยนะคุณอย่าลืม
ใช้ไหม ไหนๆแล้วก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เราต้องใช้ ตัวช่วย ลองใช้ดูบ้าง เออ ถ้าอยากใช้ตัวช่วยไหนที่คุณต้องการ
อยากให้พี่เป๊กกี้ นี่ค่ะ เอาตัวช่วยมาค่ะ และตัวช่วยแรกที่คุณอยากใช้คือตัดข้อที่แพงออกให้
คุณคะยินดีค่ะ เป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้คุณนั่นคือฮะเก่ากุ้ง
แน่นอนค่ะเขามีส่วนผสมของกุ้งราคาจึงเป็นราคาที่แพงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
จากการวิเคราะห์แต่แรกค่ะ ขนมจีบเป็นอาหารที่พิถีพิถันที่ต้องใช้เวลาในการจีบกว่าจะได้แต่หนึ่ง ลูก ค่ะ
แต่ซาลาเปา ทำง่ายกว่า เรามั่นใจว่า ซาลาเปาถูก ค่ะ น่าจะเป็น ซาลาเปา
ถือว่าเป็นคำตอบไหมคะ อืม อะ ใช่ค่ะ มั่นใจค่ะ อะ
ถือว่าเป็นคำตอบนะคะคุณคิดว่าสาระเป๋าไส้หมูแดงเป็นสินค้าที่ถูกที่สุด
เป๊กจะเฉลยให้คุณเห็นตัวเลขก่อนเลย และราคาอยู่ที่ แปดสิบห้าบาท
คุณอามี่คุณอามชี้ ขนมจีบหมูเห็ดหอมของคุณจะต้องแพงกว่าแปดสิบห้าบาท
ถ้าถูกกว่าแปดสิบห้าบาท คุณกลับบ้านเลยค่ะ

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

ถ้าเจ็ดสิบห้าเสร็จเลยค่ะ

เก้าสิบห้า

สาระเป๋าไส้หมูแดงเป็นของที่ถูกที่สุ
ทำให้คุณผ่านข้อสามมาได้ตอนนี้

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ก็เครียดเครียดฆ่าตัวตายกันน่าดูเลย

ทำไมมันเครียดกันเยอะจังวะ ใครที่เครียดอยู่แบบน้าค่อมพูดช่วงหน้าได้คลายเครียด